การแข่งขันเจสสกีระดับโลกกันหน่อยพี่แมน
สุภกิจเนี่ยเขามาเชิญชวนด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ แล้วก็จะบอก เลยค่ะว่ามีศิลปินดารามากมายนะคะ ในงาน นี้คือจะ บอกว่าคอกีฬาที่รักในสายแดนแปลกไหม อ่า ห้ามพลาดเลยนะคะ งานนี้จัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกไม่รู้ว่าต้องเต้นไปด้วยหรือเปล่า Thai Airways International Jet Ski World Cup สองพันสิบแปค่ะ นอกจากดูเจ็ตสกีแล้วยังได้เต้นด้วยใช่ไหมงาน เนี้ย เออ แปลก เลยด ค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้เชียร์การแข่งขันเจ็ตสกีกันแล้วค่ะ แน่นอนว่ามันไปกับเสียงเพลงในเจ
ว่าจะเป็นไทเทเนียมเก่งทัชยะมุกเดอะวอยซ์แล้วก็บิวเดอะวอยซ์ค่ะ
ส่วนทางด้านค่ายเพลงน้องใหม่ค่ะไปต่อเนื่องกันแบบเร็วเลยนะคะ
ส่งห้าศิลปินหน้าใหม่ค่ะนำทีมมาโดยเจมมหาสนโจ้มหาสนซินแบตมหาสนนะคะ
พราวมหาสนแล้วก็มิวมหาสน มหาสนไม่ใช่มหาชนอ่ามากันมาห้าซิงเกิลห้าแนวเพลงนะ ไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม
ทั้งห้าศิลปินน้องใหม่ก็ฝากออดอ้อนบันเทิงไทยรัฐมาฝากบอกเรามานะ
ให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจน้องหน่อยแล้วก็สนับสนุนผลงานของแก๊งมหาสนแก๊งนี้ด้วยนะคะ
ศิลปินเดี๋ยวนี้เนี่ยน่าจะร้องเพลงเพราะเราต้องหน้าตาดีด้วยนะ